คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุรถสิบล้อคันใหญ่ยักษ์คันนี้
เบรกแตกอีก และเบรกแตกตอนลงสะพาน แล้วเบรก คุณแรงนะแรงโน้มถ่วง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมไปดูนะฮะว่าเขาจะมีวิธีการในการที่หยุดรถคันใหญ่ของเขาได้อย่างไร

มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

อ่า

ก็ต้องใช้ท้ายรถเพื่อนช่วยเบรก

ท้ายสุดก็ไปชนรถใหญ่คันข้างหน้า

ซึ่งรถกระบะคันนั้นก็มีพระเนรที่นั่งมาด้วยนะครับ

และเหตุการณ์นี้ก็พากันตื่นตกใจกันหมดนะฮะ

ที่ บริเวณถนนนะฮะที่สิงห์บุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์จราจรสพเมืองสิงห์บุรี
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนกันสามคัน

สว่างอาบรมตำบลต้นโพอำเภอเมืองนะครับ

เบียดชิดกับรถบรรทุกผสมปูนซีเมน

มีพระสงฆ์จำนวนสี่รูปที่มากับรถนะครับ

เล่าให้ฟังบอกเขามีอาชีพรับจ้างขับรถ
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะขับรถออกมาจากบ้าน
จะไปตำบลแม่ลาอำเภอบางรจันทร์
ก็วิ่งรถเปล่านะฮะไม่ได้บรรทุกสินค้า

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางลงจากสะพาน
แล้วก็เห็นแล้วล่ะว่าเป็นสัญญาณไฟแดงนะครับเป็นสี่แยกเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ฮะเขาเหยียบเบรกใช้คำนี้เลยดีกว่า
คือพยายามกระทืบเบรกอะคุณแต่มันเอาไม่อยู่จริง
เห็นแล้วรถด้านหน้ามีหลายคันทำยังไงดี
ก็ต้องพยายามหลบออกซ้าย
เอาจริงคุณสืบสกุลดูคุณดูระยะของถนนตรงนี้

ก็เลยต้องไปหยุดที่ท้ายรถเพื่อนนะท้ายรถใหญ่กันนั้นนะครับ

เขาบอกว่ายังโชคดีที่ตอนที่ขึ้นสะพานมา
และลงสะพานมาไม่เร็วนัก
เขาก็คุ้นชินว่าลงสะพานปุ๊บ
มันจะเจอไฟแดงปั๊บทันทีไงคุณ
คุณคิดดูถ้ารถใหญ่มาเร็วแล้วลงสะพานแบบนี้นะเอาไม่อยู่นะครับ

ท่านเดินทางมากับรถกระบะท่านก็บอกว่า
ท่านเป็นพระสังกัดวัดพระนอนจักศรีวรวิหาร
ท่านกำลังจะเดินทางไปรับกิจนิมนต์

โดยมีคนขับรถของวัดเป็นคนขับ
ระหว่างที่จอดรถรอสัญญาณไฟ

เห็นว่ารถบรรทุกสิบล้อมันพุ่งมาข้างหลังแล้ว
และทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงกันนะครับ
ก็มีพระสงฆ์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรูปนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องตรวจสอบ
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแล้วครับ